จังหวัดอุดรธานีโรงพยาบาลอุดรธานี

นอกจากสามสีเขาจะหน้าตาน่ารักแล้วนะคะ

เวลาขออาหารได้ด้วยแบบนี้

คือเนี่ย ขอบคุณค่ะ ดูความสา
ธรรมดานิสัยแบบนี้คือนิสัยของใครฮะ

เราเป็นมนุษย์เราก็ต้องทำได้สิคะ
แต่ว่าทีนี้ปกติแมวเขาจะใช้มือเดียว

เป็นความน่ารักที่คนในอุดรธานีเนี่ย
เขาถ่ายคลิปไว้แล้วก็แชร์ลงมา
ในเฟซบุ๊กจันหอมจันคูหา

เป็นแสนคนพอชมแล้วบางคนก็บอก

มีหลายคนมาที่โรงพยาบา
แล้วก็มาถามหาว่าเจ้าแมวสามสีนี้
อยู่ไหนกับพนักงานทำความสะอาด
พนักงานทำความสะอาดบอกว่า
ตอนนี้มีคนมาดูเขาเยอะแยะมากเลย

อยู่บนเพดานแบบนี้

ไปตามหาแหล่งข่าวคนนี้เหมือนกัน

เอาปลาทูทอดไปวางล่อยังไม่ลงมาเลย

เห็นเขาในคลิปแบบนี้เราอยากจะพิสูจนซิ
สวัสดีต่อหน้ากล้องได้ไหมลูก

แต่ได้ปลาทูไปนะ เออได้ปลาทูไปด้วย